แต่เรื่องราวขนลุกยังไม่หมดแค่นี้
คุณชนะคุณต้องช่วยดิฉันดูนะว่า
สิ่งที่เห็นตรงหน้าคืออะไรคะ
เจอแบบนี้อะไรอะ เดี๋ยวคุณเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหมคุณชนะ
คุณเห็นไหมคุณคุณนึ่งอึ้ง

ผมช็อกจนพูดไม่ออกเลยเนี่ย คุณ

ค่ะคือนางรำมาวิ่งค่ะวิ่งมาหาด้วยค่ะ
ใช่ไหม คือเอาจริงนะ ดิฉันไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้
เกิดขึ้นจากการที่เขาบังเอิญขับรถไปเจอจริง
หรือเขาทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง
เป็นเหตุการณ์ที่เขากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันไปอยู่
แล้วไฟก็ค่อยส่องไปกระทบกับบางสิ่งบางอย่าง

แล้วเนี่ยลักษณะคล้ายผู้หญิงสวมชุดไทยนางรำสีทอง
แล้ววิ่งมาหาเขาด้วยวิ่งมาแบบรวดเร็วเลย
แล้วคลิปนั้นก็ตัดไป
เออจริงคลิปนี้ก็มองอีกมุมก็อาจจะเป็นการทำขึ้นมา
ซึ่งมีการเตรียมการเอาไว้แล้วหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงอะ